คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้

คือกำลังขนเงินกันอยู่ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบิ๊กซีพัทยาใต้นะคะ
คนร้ายเนี่ยได้เงินไปกว่า แปด ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
พนักงานเขาก็ชี้ท้ายรถให้ดูเลยค่ะ
นี่เป็นจุดที่คนร้ายยิงเข้าไป

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ

เหตุการณ์อุกอาจในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณธนาคารไทยพาณิชย์สาขาย่อย
ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาพัทยาใต้
เมืองพัทยาช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

จำนวน แปดล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท

เป็นชายไทยรูปร่างผอมสูง

หมวกนิรภัยมีผ้าคาดปาก

แล้วก็ตรงเข้าไปคว้าถุงใส่เงิน

เพื่อเบิกทางแล้วก็ขี่รถหนีไป
ไปที่ถนนสุขุมวิทย้อนสอน

ก็พบว่าถูกคนร้ายตัดขาด
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
เหมือนเขาเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ
ส่วนกล้องด้านหน้าก็จับภาพคนร้ายไม่ได้
มีเพียงกล้องใน ในห้างเนี่ยส่องออกไปด้านหน้า
แต่เห็นคนร้ายไม่ชัดคุณผู้ชม
ขณะยิงปืนเนี่ยเห็นไม่ชัดเลยนะคะ
แล้วก็พนักงานเขาทิ้งถุงเงินวิ่งหนี
เพราะเขาตกใจเพราะคนร้ายยิงปืนขู่
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง
ไล่ล่าคนร้ายแล้วแต่ว่ายังไร้วี่แวว
คุณผู้ชมคะเรามีภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม
เรามีภาพจำลองนาทีที่คนร้ายเข้าไปจี้ชิงเงิน
ขณะที่พนักงานสองคนนำถุงบรรจุเงิน
จำนวนเกือบเก้าล้านบาทออกจากธนาคารไทยพาณิชย์
แล้วก็เดินไปที่รถคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอดนะคะ
แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงขู่ยิงขึ้นฟ้าเข้าไป
พนักงานเขาตกใจทิ้งถุงเงินวิ่งหนี
คนร้ายก็ใช้จังหวะนั้นล่ะค่ะ คว้าเงิน
ขี่รถหลบหนีไปอย่างลอยนวล แล้วก็ยิงไปที่ท้ายรถขนเงินด้วยหนึ่งนัด
ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะอะไร
เพราะ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมามีคนร้ายบุกเดี่ยว
ปล้นเงินไปกว่า ห้า ล้านบาท
เนี่ยค่ะเราจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดนะคะ
เป็นเหตุการณ์จำลองที่คนร้ายเข้าไปจี้ชิงเงิน
พนักงานสองคนเขาขนเงินออกมาเกือบเก้าล้านบาทออกจากธนาคารไทยพาณิชย์เดินไปที่รถ
คนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอด
อย่างที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้ายิงขู่นะคะ
พนักงานขับรถขนเงินก็ตกใจทิ้งถุงเงินวิ่งหนี
คนร้ายก็เลยคว้าถุงเงินนี่แหละค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างลอยนวล
คนร้ายก็ยิงไปที่ท้ายรถขนเงินด้วยอีกหนึ่งนัดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อย
เกิดขึ้นในลักษณะคล้ายกันเลยคุณผู้ชม ห่างกันไม่นาน
อย่างที่บอกไปว่า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเคยเกิดขึ้นไปแล้ว
ที่สาขาหนองข้างคอกอำเภอเมืองชนบุรี
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยสารออกหมายจับนายเจริญเทพวงศ์
ซึ่งนายเจริญเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับค้างเก่าสี่คดี
ตำรวจตั้งค่าหัว สองแสน บาทแต่จนถึงตอนนี้ยังจับไม่ได้
และนายเจริญคนนี้เคยก่อเหตุปล้นรถขนเงินธนาคารกรุงไทย
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อย
ครั้งนั้นได้เงินไป สี่ล้านหกแสนบาท

นายเจริญคนเดิมคนนี้พาพวกไปปล้นรถของเงิน
ได้เงินไปหกล้านแปดแสนบาท

แต่ตัวนายเจริญคนนี้หัวหน้าแก๊งยังหลบหนีไปได้เช่นเดิม
คือตัวนายเจริญเนี่ยจนถึงตอนนี้ยังจับไม่ได้
มีหมายจับมีการตั้งค่าหัวและก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
แต่ยังจับไม่ได้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
ใช่แก๊งเดิมหรือเปล่าคนร้ายกลุ่มเดิมหรือเปล่า